สำหรับน้องพาคินเด็กชายวัยขวบเศษ
ที่หายไปจากบ้านที่เพชรชบุรีนะครับ
คาดว่าลูกชายอาจพลัดตกคลองชลประธาน
เจ้าหน้าที่ระดมกำลังค้นหามาสามวัน

เจาะประเด็นจากคุณพัชรวรินพัชรปภานันท์ครับ
ยังไงก็ ต้องหาให้น้องให้เจอไม่รู้ว่าจะเจอยังไง
นางอารยาขวาลำหารแม่ของน้องพาคิน

ลูกชายวัยขวบเศษหายออกไปจากบ้าน
มษายนที่ผ่านมาซึ่งผู้เป็นแม่คาดว่าน้องภาคินเดินออกจากบ้าน

ยังคงระดมกำลังค้นหาน้องพาคิน

แล้วให้เจ้าหน้าที่เดินลุยน้ำค้นหา
หากน้องพาคินจมน้ำหายไปจริง
คาดว่าอาจจะติดอยู่ในแอ่งใต้น้ำหรือซอกปูนแต่อย่างไร้วี่แวว ด้านนายโชคชัยคิดตลอดพ่อของน้อง
คินเปิดเผยว่าตอนนี้ได้แต่ทำใจคาดว่าลูกต้องตกน้ำอย่างแน่นอน
พร้อมภาวนาขอให้พบตัวลูกโดยเร็ว

ซึ่งก็ขอให้นำน้องมาคืนที่ใดก็ได้

ขอเพียงได้ลูกกลับคืนมา

ถ้าไม่ได้ก็ขอให้ได้

ถ้าน้องโดนลักพาตัวไปจริง

ได้รู้ข่าวครับ หรือไปฝากไว้ตรงไหนก็ได้

ก็ถือว่าพาน้องไปเที่ยวก็กลับมา

สำหรับการค้นหาเริ่มต้นตั้งแต่เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา
ของวันที่หนึ่งเมษายนกระทั่งถึงเย็นวันนี้
อาสาสมัครกู้ภัยสว่างสรรเพชรธรรมสถาน
จุดเมืองและจุดท่ายางกว่า ห้าสิบ คน
ระดมกำลังค้นหาในคลองชลประทานอย่างเต็มกำลัง
พร้อมค้นหาในน้ำสองเส้นทางคือ

และคลองออกไปอำเภอบ้านลาดและอำเภอเมืองเพชรบุรี
แม้ว่าระยะเวลาจะผ่านไปนานสามวันแล้ว
ทางครอบครัวและเจ้าหน้าที่ก็ยังคงหวังว่า
น้องพาคินจะยังมีชีวิตรอด

ขณะที่ในวันพรุ่งนี้เจ้าหน้าที่จะยุติการค้นหาทางน้ำ
แต่จะออกค้นหาน้องพาคินทางบกแทน

แล้วขยายวงค้นหาออกไปรอบด้านจนกว่าจะพบตัว
วรชิตวงทองถ่ายภาพ พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน